ที่เราซื้อแบบสำเร็จรูปที่เขาจัดเป็นถุงเป็นถังไว้
พอเอามาถึงจริงใช้อะไรไม่ได้เลยนะฮะ
ชุดสังกฐานอ้อให้ความเป็นธรรมกับเขาหน่อย
ว่าชุดสังขทาน๑๕๐บาทที่ว่านี้
ใช้ได้อยู่สองอย่างก็คือสองขวดที่เห็นอยู่หน้าจอ
จะกินก็ยังไม่กล้าเพราะหน้าตามันดูขุ่นมัวยังไงก็ไม่รู้
นอกเหนือจากนั้นใช้อะไรไม่ได้เลย
เพราะเจอสบู่เอ้าใช้ได้ไงมันแตกมันคงอยู่นานแล้ว
ตะปูเกร็ดเป็นเกร็ดแตก
ก้อนเกลืออีกหนึ่งห่อซ่อนมากับทูบฮะ
ทูบก็ดูวางเว้งวางเวงจุดไปไม่รู้ว่าวิญญาณจะมาก่อน
จะถวายพระก่อนดีส่วนงานนี้มีฟองน้ำหนึ่งอัน
น้ำมะตูมหนึ่งซองแต่กล่องใหญ่
น้ำมะตูมเปิดมาซองเดียวแต่กล่องใหญ่
แล้วก็มีขนมเศษขนมอีกหนึ่งถุงฮะ
เท่ากับว่างานนี้ชุดสังขทานที่ว่าเป็นชุดสังขทานกล่องสุ่ม
เปิดมาไม่สามารถคือสุ่มมั่วหมดแล้วครับ

บอกกล่าวกันนะเพราะว่ากล่องสุ่มมันค่อนข้างระบาดมาก
สังขทานเหตุการณ์ดังกล่าวจังหวัดหนองคาย
ดูแล้วไม่น่ารักจริงมันเหมือนไม่กลัวบาปกันเลยฮะ
เหตุการณ์นี้ที่หนองคายชาวเน็ตเลยบอกว่า

กรุงเทพก็เยอะคนทำไม่กลัวบาปไม่กลัวกรรม
บางท่านเนี่ยเปิดบางท่านเปิดเผยว่า

ชุดสังฆฐานก่อนจะถวายพระกัดจะ กั้นใจ

พอแกะดูแปลงสีฟันหน้าตามันน่ากลัวมาก
เอามือไปเคลียร์เฮ้ยนี่มันฝอยขัดหม้อ

ถ้าหลวงพ่อใช้รับรองว่าเหงือกจ๋าฟันลาก่อน
ยังไม่พอฮะยังไปเจอสบง
ถังนี้มีสบงด้วยแต่ว่าเป็นสบงที่สุดเซ็กซี่
ยังไงคะ สบงซีทรู
ถ้าพระพูดคำว่ากูได้ต้องใช้ฮะ
คือบางกว่าผ้าขาวบาง
จะเอาไปห่มอาบน้องอาบน้ำต่างจังหวัด
ไม่ได้เลยไม่สามารถเลยนะฮะ
ก็เลยมีคำแนะนำว่าคำว่าสังฆฐานมันคือเปลือกนอก

ซื้อแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น เอามารวมเอง
ที่เรารู้แล้วว่ามันสามารถใช้งานได้จริง
ก็เอาไปถวายพระถวายพระสงฆ์องค์เจ้าได้เหมือนกัน
ไม่จำเป็นต้องไปซื้อชุดรวมเพราะชุดรวม
มันจะมีปัญหาเรื่องนี้กลายเป็นกล่องสุ่มสุ่มออกมา
ไปมาพระท่านไม่สามารถใช้อะไรได้เลย

ค่ะโอ้เห็นใจท่านเลย